เอาแวะไปที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะมี เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยถึงกับงง คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือแล้วก็ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ ก็มีลูกค้าประจำคนหนึ่งเนี่ยค่ะ เอาโทรศัพท์มาซ่อม ปกติแล้วลูกค้าคนนี้พอเอามาซ่อมเสร็จปุ๊บอ่าซ่อมเสร็จแล้วก็บอกว่าครับครับ อ่าฮะ
จำก็โอเคเพราะว่าลูกค้าคนนี้ก็มาจ่ายตามที่บอก
ไว้เป็นประจำที่นี่ล่าสุดค่ะ ก็บอกอีกเหมือนกันว่าเดี๋ยวอีก สองสาม วันมาจ่ายนะ มันล่วงเลยเกิน สองสาม วันมาแล้วก็ยังไม่มาจ่ายสักทีเผอิญเจ้าของร้านเนี่ยไปเจอเพื่อนของลูกค้าคนนี้
ก็เลยบอกเอาฝากไปบอกหน่อยนะว่ามาจ่ายเงินได้แล้ว

ลูกค้าคนนี้กลับมาที่ร้านเลยแต่ไม่ได้เอาเงินมาจ่ายนะคะ
เอาโชคมอเตอร์ไซค์เนี่ยเครื่องใส่ร้าน

คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันเนี่ยค่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะลงจากมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บเครื่องใส่ตู้กระจกเลย
แล้วก็เนี่ยลักษณะเหมือนโวยวายด่าทอเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ

ใช่ทำท่าจะต่อยแต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาหลบทันก็เลยไม่โดนนะคะ
แล้วก็เนี่ยคนในร้านก็ยกเก้าอี้มาแล้วอะ

คือเดินออกไปตรงหน้าตู้กระจกแล้วก็ยังโวยวายด่าทอ
แล้วก็เหมือนท้าบอกออกมาสิมึงออกมานอกร้านเนี่ยออกมาเจอกัน

ไม่มีใครออกนะคะก็พยายามจะเจรจากันดี
กล้าออกไปแล้วเพราะไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไรอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเนี่ยแล้วเนี่ยเขาทำตัวเหมือนแบบเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋า

เขาก็เลยเจ้าของร้านเนี่ยคุณผู้ชมเขากดโทรศัพท์แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าของร้านที่ว่าเนี่ยคือนายซีขออนุญาตใช้นามสมมุติแล้วกันนะ
เขาเล่าบอกว่าเขาไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคม
คนที่เอาโชคมอเตอร์ไซค์มาคว่างใส่ร้านเขาเนี่ยชื่อนายเอ
เป็นลูกค้าที่เอามือถือมาซ่อมเป็นลูกค้าที่เคยเอามาซ่อมอยู่คุ้นเคยกัน
วันนั้นเนี่ยเอามาซ่อมเขาก็บอกไปว่าเออค่าซ่อมเนี่ยหนึ่งพันสามร้อยบาทนะ
นายเอบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันมาจ่ายให้เขาก็โอเคเพราะเป็นลูกค้าประจำกัน
แต่คราวนี้ค่ะพอมันเลยมาสองสามวันแล้วนายเอ๋ก็ไม่เอาเงินมาจ่ายสักที
มกราคมพอดีเจอเพื่อนนายเอเลยบอกว่าเอ้าฝากไปบอกเอหน่อยว่าเอาเงินมาจ่ายได้แล้วมันเลยกำหนดแล้ว
วันไม่มาแต่พอฝากเพื่อนไปบอกปุ๊บครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะคุณสืบสกุล

มาเลยมาแบบเกรี้ยวกราดเลยแล้วก็อย่างที่บอกคว่างชกมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยแล้วก็ตะโกนท้าทายจะเข้ามาทำร้ายด้วย
เขาก็ไม่น่าจะทำอย่างนี้ครับทำเกินไปเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่เคยเข้ามาร้านเราไม่เคยคุยแม้กระทั่งน้ำดื่มก็เคย เอาให้ดื่ม อืมไม่น่าจะทำขนาดนี้
แต่ตามจริงมีอะไรมันก็คุยกันได้มันก็บอกกันได้ยังไม่มียังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเนี่ยเป็นคนง่ายสบายอยู่แล้วครับ
ฝั่งเจ้าของร้านว่าอย่างนี้ฝั่งนายเอว่ายังไง ฟังความสองข้างเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอะคือคือมันมีคนเข้าไปแชทคุยใน Facebook ถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เป็นคนแบบตามข่าวนะเขาเป็นคนนิสัยดี ไม่ได้เป็นคนแบบว่าจิตใจร้อนหรือว่าเกรี้ยวกราดแบบนั้น แต่เขาบอกว่าอีกฝ่ายอะดูถูกเขาหยามครับ